เขาดวงดีและใจดีมาแจกเป็นการปลอบใจ
นี่มากันที่หมู่สี่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
เมื่อวันก่อนค่ะคนที่เขา
เจ้าของร้านโรตีสายไหมนะคะเขาบอกว่าทุกคนที่มารวมตัวกัน
เพื่อมารับรางวัลปลอบใจจากการชวดรางวัล
ด้วยการนำลอตเตอรี่ที่คุณไม่ถูกรางวัลมาแลกกับโรตีคนละหนึ่งถุง
ไปไปไปน้องใบตอง ดิฉันมีโอ้โห
คุณกับผมรวมกันน่าจะได้หลายถุงละงานเนี่ย
ถ้ารวมกันกินเป็นเบาหวานได้เลยอะจริง คุณมันเยอะอะ นึกออกไหมคือ จริง
เขาบอกว่าคุณมีลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลเอามาแลกโรตีสายไหมได้คนละถุงไปเลย
คุณพงศักดิ์เขาเล่าถึงเหตุผลที่เขาแจกรางวัลนี้
เพราะที่ผ่านมาเขามีรายได้จากการขายโรตีสายไหม
ด้วยการที่ว่ามีคนอุดหนุนเขาเยอะ
คนในพื้นที่ให้การอุดหนุนเขาเขาก็เลยอยากจะมอบอะไรเป็นกำลังใจเล็กน้อย
ให้กับคนในพื้นที่ที่ผิดหวังแล้วก็ชวดรังโอ้โหย้ำจังเลย
คือพลาดหวังเอาล่ะเข้าใจเสียใจแต่ได้โรตีสายไหมไปใจมันจะได้ดีขึ้น
มันจะฟูขึ้นไงคุณเพราะว่าเขาบอกอย่างนี้เผื่อว่าโรตีสายไหมของเขาจะสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ผิดหวังจากรางวัลได้บ้าง น้องใบตองคุย
คุณเคยเห็นไอ้ร้านขายโรตีแบบนี้ไหมนี่สมัยเด็กผมจำได้คุณเห็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าไหม
ดิฉันเคยเห็นมันต้องหยอดเหรียญ ใช่นั่นคือความสนุกครับนี่แหละครับ
รถ เข็นสาย่ โรตีสายไหมยุคโบราณจริง ใช อ่าถูกคือสมัยก่อนดิฉันอะไม่ได้เจอรถแบบนี้จะเป็นรถมอไซค์ ๆเออ
ของดิฉันอะเอาไว้ หยอดเหรียญหน้าโรงเรียนอะ เออเหรียญบาทนึงก็ตกที่อันไหนก็จะได้สักกี่ อันถูกไหมนะ คะ เออแล้วมันจะหมุนไง เออ ใช่
ยังไงก็เพิ่งบอกว่าคุณพี่แบบจิตใจดีมากแล้วก็หล่อมากๆเลย ขอบคุณในน้ำใจของคุณพี่ด้วยนะคะ ชื่นชมครับ